เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่บ้านหลังนึงค่ะที่สุพรรณบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่ามันแปลกมากบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่
ครับแต่ว่าอยู่ดีดีมีไฟไหม้ปริศนาจุดนั่นทีจุดนี้ทีสิบวันสิบครั้งอะค่ะ
นี่ค่ะ
ไฟไหม้ที่ที่นอนลามไปแอร์ลามไปหน้าบ้าน
บ้านเลขที่หกหมู่สองบ้านดอนพรมอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ครับเจ้าของบ้านเลยแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่
แล้วไฟไหม้ได้ยังไงอืมทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะนางเจริญรักแสงอายุสี่สิบเก้าปี
เจ้าของบ้านเลยพาทีมข่าวเดินดู นี่ค่ะก็ไปชี้จุดนะ
ว่ารอยไหม้มันมีตรงไหนบ้าง บนถี่นอนผ้าม่านมีคราบเขม่า
ควันเป็นรอยใหม่ตามกำแพงตามเครื่องใช้ไฟฟ้า
เจ้าของบ้านบอกแบบนี้ค่ะ ตัวเขาเนี่ยอยู่บ้านอีกหลังที่อำภาวา
จู่ญาติที่บ้านดอนพรมโทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้รีบมาดูหน่อย
ก็รีบขับรถจากอำภาวาสมุทรสงครามอะค่ะมาดูว่าเอ๊ะ
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วไฟไหม้ได้ยังไง ครับ
ตอนมาถึงเนี่ยไฟมันดับไปแล้วนะคะก็มีกู้ภัยมีชาวบ้านเขามาช่วยกันดับไฟ
พอตั้งสติได้ก็เลยพยายามหาสาเหตุนั่งทบทวนด้วยความมึนงง
ว่าบ้านก็ล็อกไม่มีรอยรื้อค้นไม่มีร่องรอยไฟฟ้ารัดวงจร
ไปดูหมอแปลงหมอไฟ เอ่อ ไม่เห็นมีอะไรที่มันจะแบบ
เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้อะค่ะนี่นะคะก็เลยสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
บอกว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นี้นะคะถ้านับตั้งแต่สร้างบ้านมาสิบสี่ปี
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบก่อนหน้านี้ไฟไหม้ไม่มีสาเหตุในห้องนอนครั้งหนึ่ง
ตอนช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี ห้าเก้า จากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวแปลก
ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบพฤษภาคมปีห้าเก้าบ้านหลังนี้ไฟไหม้ติดต่อกันทุกวันเลยค่ะ
แล้วจุดที่ไฟไหม้ก็คือห้องนอนหน้าห้องนอนตู้เสื้อผ้าหน้าห้องนอน
ราวผ้าหลังบ้านหน้าห้องน้ำโซฟาห้องรับแขก
กองผ้าที่แคร่หน้าบ้านราวตากผ้าที่หน้าบ้านเธอบอกงงมาก
ไม่มีใครไปทำอะไรเลยไฟมันไหม้ได้ยังไง
ไฟลุกขึ้นเอง ขึ้นเองขึ้นจากที่นอนเนี่ย
ที่นอนก็ตั้งไว้อยู่ตรงนู้นใช่ไหม พอตั้งลุกขึ้นคนคนก็อยู่ไล่คนเขาก็มาช่วยกันดับ
ขนาดผ้าน่ะตากอยู่ตรงล่างบ้านนี้ใช่ป่ะเข้าไปกำลังตากเสร็จตากเสร็จสักพักหนึ่ง
มันก็ลุกอย่างเงี้ยพอคนมานอนอยู่ในบ้านแบบมาดูว่าเป็นอะไรใช่ไหม
เข้ามากันแล้วเขาก็ค้นผ้าที่นอนไปไว้นู้น
ไปไว้หน้านู้นแล้วก็ลุกตรงหน้าให้เขาเห็นเลย นางเจริญบอกว่ามีพี่สาวที่เป็นญาติกันบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้เป็นของปู่ย่าตายายก่อนปลูกบ้านเป็นป่ามีต้นกล้วย
นะฮะก็อาจจะไปทับทำลายต้นกล้วยหรือเปล่าเจ้าที่เจ้าทางก็เลยไม่พอใจ
ทำให้เกิดไฟไหม้นะฮะก็เลยเอาต้นกล้วยมาปลูกสี่ทิศของบ้าน
ทิศละต้นเออไม่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ แต่สองเดือนก่อนหน้านี้ต้นกล้วยที่หลังบ้าน
มันตายฮะแล้วก็ขุดออกไปครับเอาปรากฏว่าไฟไหม้อีกแล้ว
แล้วก็นี่ฮะหรือจะเป็นเพราะแมวแมวที่เลี้ยงไว้ชอบปีนขึ้นไปนอน
ต้นกล้วยไม่มีนะ ก็เกิดเหตุหมาเข้ากระทักเลยว่า
ต้องมีต้นกล้วยอยู่ในบ้าน อืมเขาก็เลยมาทำให้
แล้วตั้งแต่เขาทำให้ก็ให้มาเลย
ไอ้ร่างทรงทักอะแบบว่ามันอุ้ยวันที่ไฟไหม้อะ
คนนั้นก็มาทักคนนี้ก็มาทักอะไร
ทักอย่างไร ทักมั่วตัว ทักอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย

ไม่น่าหรอกเนอะไม่น่าจะมีคนแกล้งหรอก
แต่พี่แปลกใจว่าเหตุการณ์แบบนี้มันขึ้นมาได้ยังไง
เราก็พยายามหาคำตอบทางด้านหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้บอกกับเราว่าถ้าดูจากสภาพบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว
แล้วช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนนะครับอากาศแห้งนะครับ
ข้างบ้านต้นไม้เยอะยืนต้นตายหลายชนิด อาจเป็นไปได้ที่ใบไม้เนี่ยสีกันแล้วเกิดเพลิงไหม้ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
วัยรุ่นแถวข้างบ้านเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย ยังนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่เลยนะครับอยู่ติดบ้านที่เกิดเหตุเลยไม่เห็นมีอะไรแปลกๆนะฮะไม่มีใครย่องไปจุดไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ทุ่มกว่าเมื่อคืนนะครับนั่งคุยกันอยู่ได้กลิ่นเหม็นไหม้กลุ่มควันลอยมาจากในบ้านหลังนี้ด้วยก็เลยเรียกมาดูกันนะครับเห็นควันไฟเปลวไฟเนี่ยลุกไหม้อยู่ในห้องต้องมาช่วยกันดับไฟ
ตอนกลางคืนไม่มีเขาปิดบ้านตั้งแต่เย็น
ไม่มีใครแปลกหน้ามีไหมครับ พอเข้าไปดูเห็นยังไง ไม่มี

ตอนแรกไม่ได้เข้าบ้านวิ่งดูกัน แล้วก็ไปเจอไฟไฟตรงหน้าต่างฝั่งนู้น ก็เลยพี่แปงก็เลยเปิดประตูเข้าไปเลย
วันนี้ก็มีชุดพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภูทรสุพรรณบุรีกับทางสภ.อู่ทองเนี่ยมาตรวจสอบที่บ้านแล้วนะฮะ